ยิงกันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชม
มือปืนคนที่เอาปืนเนี่ยไปยิงแก๊งวงเล่าที่เขาตั้งกงกันอยู่กินสักประมาณสี่คนเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคนที่เป็นมือยิงเนี่ยคืออดีตหัวหน้าสำนักงานที่ดินของนครศรีธรรมราช
ก็ไปตรวจสอบณจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณขออนุญาตย้อมสีนะ
เพราะว่าพบรอยเลือดมันเป็นกองใหญ่ใกล้กับโต๊ะม้าหิน
เนี่ยนอกจากนี้ไปพบขวดเหล้าขวดเบียร์เศษแก้วแตกกระจายเกลือนเลยค่ะ
สองคนที่ถูกยิงตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็คือนายพงเทพพฤกโอลานอายุสี่สิบสามปี
กับนายเอกพงศ์สุวรรณผลอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทั้งสองถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุด
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุก่อเหตุเสร็จปุ๊บไม่หลบหนีค่ะ

ชื่อว่านายพักดีสิงหาเสมอายุหกสิบสามปี
ตัวกับตำรวจนะคะพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่านายพักดีเนี่ยคนนี้
เป็นอดีตหัวหน้าสำนักงานที่ดินแห่งหนึ่ง

หลังจากที่เกษียณอายุราชการเมื่อสองปีก่อน

ซึ่งอยู่ติดกับบ้านหนึ่งในผู้เสียชีวิต

มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ

เคยขึ้นโรงพักมาก็แล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตาย

กินเหล้าด้วยกันสักประมาณสี่คน

ถือปืนมาเลยปรีตรงเข้ามาเลยค่ะ
มาที่วงเล่าแล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่นายพงเทพและนายเอกพงศ์

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยคือ
ยังไม่บอกนะว่าสาเหตุอะไร
ที่ลงมือก่อเหตุยิงคนตายถึงสองคน
แต่ตำรวจเขาคิดเองคาดการณ์เอง
ว่าอาจจะเกิดจากอาการเครียดสะสม
เพราะทั้งคู่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน